ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดยาลาหน่อยนะคะ
มันมีเรื่องป่วนส่งตรงมาจากจังหวัดยาลาค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะลักษณะคือคลุ้มคลั่งค่ะ
บุกเข้าไปในสอบตที่ยาลา
ตำรวจลงพื้นที่เข้าไประงับเหตุนะคะ
แต่ปรากฏว่าผู้ชายที่บอกว่าคลั่งคนนี้

ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปเต็มก่อนค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะดูแล้วงงอยู่ไม่เป็นไรค่ะ

ที่ที่ฉันโปรยไปตั้งแต่ต้นว่า

ตำรวจเข้าไประงับเหตุแล้วก็พยายามบอกว่า
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยคุยกัน
แต่ผู้ชายเสื้อขาวก็ไม่ได้ใจเย็นหรอกค่ะ
ทีนี้เราก็เลยไปสอบถามข้อได้จริงนะคะ
จากพันธุ์ตำรวจโทอุทัยศรีคศ
เป็นรักษาราชการแทนผู้กำกับสพเมืองยาลา
ได้คำตอบมาประมาณนี้ค่ะบอกว่า
ผู้ชายเสื้อขาวที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาอาการฉุนเฉียวนะ

กล่าวหาว่าตำรวจไปผลักตัวเขาและพยายามที่จะเข้าไปตรวจค้นตัวเขา
ซึ่งตำรวจตอนนั้นที่กำลังเผชิญเหตุอยู่
เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยพยายามใช้ความอดทนและอดกลั้นเป็นอย่างสูง

คือเห็นไหมตำรวจต้องใช้ความอดทนมากเลยนะ
พร้อมกับพยายามเจรจาพูดคุย
สุดท้ายผู้ชายเสื้อขาวก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากวง วิวาทกับตำรวจออกไป
ทีนี้เราไปตรวจสอบอยากรู้ไหมว่าก่อนที่จะเป็นคลิปนี้ที่เราได้ดูกันเนี่ย

อะไรที่ทำให้เขาคือปี๊ดแตกความดันทุรันสูง
แล้วทำให้เขาสดจัดได้ขนาดนี้นะคะ
ตรวจสอบแล้วเบื้องต้นพบว่าผู้ชายในคลิปเนี่ย
ก่อนหน้าที่จะกลายเป็นคลิปนี้เขาบอกว่าเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์นะคะ
ผ่านมาที่สอบตก็คือชื่อเต็มศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ของจังหวัดยะลา
ขณะนั้นมีรถยนต์ขับปาดหน้าประเด็นนี้แหละค่ะที่ทำให้เขาปีแตก
ขณะนั้นมีรถยนต์ขับปาดหน้าก่อนที่จะเลี้ยวเข้าประตูด้านหน้าสอบตอย่างกระทันหัน
ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องประสบอุบัติเหตุส่วนรถยนต์คันนั้นก็ขับต่อไป
ส่งผลให้ผู้ชายคนนี้หนึ่งล่ะตกใจก็ในที่สุดแล้วเกิดอาการคลุมคลั่งอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
บุกเข้าไปในสอบตเพื่อไปสอบถามคนที่ขี่รถยนต์ขับรถยนต์ว่าเขาเนี่ยคือใคร
ทำให้ผมเกือบประสบอุบัติเหตุนะคะ
แล้วสุดท้ายความวุ่นวายก็เกิดขึ้นตามคลิป
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมพอตำรวจเข้ามาระงับเหตุเนี่ยนะคะ
พ่อของผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาพูดคุยกับตำรวจ
แต่ไม่ยอมให้สื่อมวลชน บันทึกภาพแล้วก็สอบถามข้อมูลใดนะคะ
ตำรวจบอกว่าอยากให้พ่อไปนำตัวลูกชายมาพบกับพนักงานสอบสวน
เพื่อสอบถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แน่นอนว่าต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อาจจะเป็นเรื่องของการก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญหรือเปล่า